เป็นกำลังใจให้กับป้าน้อยด้วยฮะ
ป้าน้อยเนี่ยแกเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งนะฮะ
ที่ชีวิตต้องดิ้นรนทำงานเพียงลำพัง

แล้วตัวป้าน้อยเองก็ต้องดูแลคุณสามีด้วย

เงินไม่พอก็กู้หนี้ยืมสินเขา
คุณยิงคิดน้อยใจคิดฆ่าตัวตายหลายรอบเลยนะ
จ้างเขาล้างถ้วยล้างชามก่อนนี้ก็จ้างถูกวันละร้อยเอง
ตอนนี้ทำหนักไม่ไหวเจ้าของเขาบอกว่าเราทำงานเขาช้าก็เลยเก็บเงินที่รับจ้าง
ค่ะเมื่อก่อนขายขนมจีนแล้วตอนนี้ของมันแพงมาก

อย่างตอนนี้คุณคุณป้าเปิดร้านขายยังไงบ้างครับ
ก็มาเปิดเก้าโมงสิบโมงก็เปิดขายเรื่อยไป
ยันตีสองนั่งนอนอยู่ตรงนี้
ที่ตรงนี้นี่ก็คือนอกจากไว้ขายของแล้วก็คือนอนด้วย
แก๊สมันเคยหายกันค่ะพวกเคยตัดแก๊สไป
ขนาดร้านนู้นก็ล็อกโซ่ยังยังหายเลยค่ะ

ถ้าหายไปเราก็ไม่มีตังค์จะซื้ออีกไง

กว่าจะได้หลับก็ตีสองตีสามร้านโจ๊กมาตีสาม

ทุกวันนี้ขายของเป็นไงบ้าง โอ้โหเงียบมากเลย

นี่ก็วิ่งซื้อร้านหมูแถวนี้บ้าง
ทุนทีวีสำรองไม่มีหรอกได้แต่อย่างนี้
ทิ้งหนี้เขามาเก็บยังไม่มีให้เขาเลย

ไหนจะค่าเช่าห้องไหนจะค่าที่ตรงนี้
เงินไม่พอก็กู้หนี้ยืมสินเขา
หมุนไม่ทันยิ่งคิดน้อยใจ
ที่ฆ่าตัวตายหลายรอบแล้วนะ
แล้วแกใส่รองเท้าผ้าใบแบบหนูเนี่ย
แล้วก็เปียกฝนตลอดเลยอย่างนี้ช่วงหน้าฝน

มาถอดอีกทีตอนเลิกขายของแล้ว
แล้วก็เท้าแกก็ซีดแกบอกเจ็บ

น้ำมันกัดตอนแรกน้ำมันกัดนิดเดียวเอง

เขาหาแนะนำให้ไปโรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ตัดขาเลย

คนเคยมีขานะแล้วก็ไม่มีขา

ไม่ได้ออกไปไหนด้วยอยู่แต่ในบ้าน
คุณลุงมีให้กำลังใจป้าน้อยบ้างไหมครับ?

ก็เราต้องค่อยทำไปเถอะ

เพราะมันลำบากมาก

เพราะเมื่อก่อนนี้ผมออกไปช่วยป้าน้อย
ที่ร้านน่ะตอนนี้ออกไม่ได้เลย

ให้กำลังใจเขาก็อยากบอกให้เขาสู้

เพราะมันจะไม่ต้องมีภาระ
ถ้าป้าน้อยตายแล้วผมจะอยู่ยังไงได้
ก็คือลุงนี่แหละ

ออกมานั่งปอกคณะเด็กกะเพราอะไรให้
อยากให้คนที่ท้อตอนนี้
ให้ต้องสู้ดูป้าน้อยเป็นตัวอย่าง
ต้องสู้ให้ถึงที่สุดอย่าไปท้อ
สู้ไปเรื่อยจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนที่เขาลำบากอยู่แล้ว
แต่เขามีใจอยากจะมาให้กำลังใจคนอื่นแบบนี้
นี่คือสุดยอดหัวใจจริงถูกต้องและนั่นคือป้าน้อยฮะ

ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสอยากจะไปให้กำลังใจป้าน้อย
อุดหนุนป้าน้อยก็ไปกันได้นะครับ
น้อยแกขายอาหารตามสั่งหรือว่าลูกชิ้นทอดเนี่ยนี่เลย
อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับหมู่บ้านอรุณนิเวศ
หรือซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยก สี่ขีดสิบสอง สายไหมกรุงเทพ
หรือถ้ากลัวไปไม่ถูกผมว่าโทรไปเลยดีกว่า

ลองโทรไปสอบถามป้าน้อยแกดูนะครับ
เห็นป้าน้อยแล้วมีกำลังใจ